เรามาติดตามเหตุใหญ่กันต่อนะครับ
จากเหตุยิงที่สยามภารกรนะครับ
ก็ต้องมีการขยายผลเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งเทียมอาวุธ
ที่ผู้ก่อเหตุนำไปใช้

สั่งสิ่งเทียมอาวุธปืนแบล็งกันอะไรแบบนี้

คุณผู้ชมฮะท้ายที่สุดตำรวจก็สามารถที่จะรวบรวมข้อมูล

คนที่ขายแบล็งกันขายกระสุน

เป็นพ่อลูกกันด้วยนะนะครับ

นำหมายจับสารอาญากรุงเทพใต้

มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนโดยไม่รับอนุญาต

สำหรับการค้าโดยไม่รับอนุญาต
ควบคุมตัวนายสุวรรณหงษ์
พรามคณาจารย์อายุสี่สิบห้าปี

อายุยี่สิบสองปีเป็นลูกนะครับ
ตามที่อยู่เลขที่ หกสิบสี่ทับหนึ่ง ถนนเวรุวัน

คุณผู้ชมฮะพ่อลูกโดนรวบ
แต่จริงเนี่ยในหมายจับเนี่ย

นายปียบุตรจะทำหน้าที่เป็นผู้ขาย
คือตำรวจมีหลักฐานชัดเจนแบบนี้ครับ

ให้กับผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปี
ที่ก่อเหตุที่กลางห้างสยามภารกร

จากเส้นทางทางการเงินที่พบว่า

โอนเงินค่าซื้อปืนและกระสุน
เข้าบัญชีของนายสุวรรณหงษ์ผู้เป็นพ่อ แล้วก็พบฮะว่านายสุวรรณหงษ์เป็นคนไปกดเงินออกจากตู้ เอ ที เอ็ม ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่จังหวัดยะลานะครับ เบื้องต้นตำรวจตรวจ
ค้นบ้านพักสองจุดพื้นที่ถนนเวรุวัน
อำเภอเมืองยาลาพบของกลางหลายรายการนะ

ลูกกระสุนปืนแบงค์กันจำนวนสองร้อยเก้านัด

เป็นอุปกรณ์ดัดแปลงเพื่อทำเป็นลำกล้องปืน

รวมถึงสมุดบัญชีธนาคารกรุงไทยสองเล่ม
แล้วก็เสื้อยืดคอกลมสีเทา

ผู้เป็นพ่อสวมใส่ขณะไปกดเงิน
ที่ปั๊มน้ำมันที่จังหวัดยาลาเนี่ยนะครับ

มาสอบสวนขยายผลดำเนินคดีเพิ่มเติม
ที่สนยานาวากรุงเทพมหานคร

ยังให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาคุณ

คุณผู้ชมฮะตำรวจบอกแบบนี้พฤติการ
ผู้ต้องหาทั้งสามรายตามหมายจับนะครับ

เป็นผู้ขายปืนแบงค์กันให้ผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปี

คือโอนเงินเข้าบัญชีของนายสุวรรณหงษ์

วันนี้คือวันอะไรวันที่โดนจับ ส่วนผู้ต้องหาอีกรายตามหมายจับคือนายปิยบุตรนะครับเป็นผู้ที่ขายและคนนี้ก็สำคัญเหมือนกันเพราะเป็นคน อ๋อ
จัดส่งกระสุนปืนขนาดเก้ามมให้กับผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปี
ตอนที่สั่งครั้งแรก
เพราะว่ารอบแรกเป็นกระสุนปืนเก้ามมแล้วรอบสองถึงเป็นแบงค์การเมือง ใช่ครับ

และนี่คือหลักฐานทั้งหมดที่ตำรวจแน่ชัดเลยนะ
จึงขออนุมัติศาลออกหมายจับ
คุณผู้ชมฮะส่วนทางฝ่ายของผู้ก่อเหตุวัย
ก็เป็นรายงานการสืบสวนเพิ่มเติมนะครับ

สนใจสั่งซื้อปืนผ่านอินเทอร์เน็ต
และได้ทักไปหาผู้ขายและคุยกันผ่านแชท
แต่ผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปี
ตอนแรกยังไม่ไว้วางใจว่าถ้าสั่งซื้อแล้ว

เพราะเป็นสินค้าที่ถ้าสั่งแล้วมีราคาสูง
ก็เลยทดลองสั่งซื้อกระสุนปืนมาก่อนเห็นไหม
กระสุนปืนนี่แหละที่เมื่อกี้ทั้งพ่อลูก
แล้วก็นายปียบุตรอีกคนเป็นคนจัดส่งให้
คือกระสุนปืนขนาดเก้ามมจำนวนหลายนัด
ราคาประมาณไม่บอกราคาดีกว่า
ขอไม่บอกราคาดีกว่านะเออนะฮะ
โดยผู้ก่อเหตุที่ไม่บอกราคาเพราะอะไรคุณ

ผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่โอนเงินไปให้

ผู้ขายก็ส่งกระสุนปืนมาให้ที่คอนโดมิเนียมย่านสาธรณ์
ผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปีนะฮะพอได้รับสินค้าจริงก็เชื่อใจ
แล้วก็กล้าสั่งซื้ออาวุธปืนแบล็งกัน
ขนาดเก้ามมจำนวนหนึ่งกระบอก

กู้เงินผ่านแอปพลิเคชันหนึ่ง

โดยกู้มา หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
ต่อมาทางฝั่งผู้ขายนะครับที่ควบคุมตัวได้สอง

ได้ส่งปืนมาให้ที่คอนโดมิเนียมย่านสาธรณ์
คือที่เดิมของการจัดส่งครั้งแรก
นี่แหละฮะจึงเป็นที่มาของการสั่งซื้อทั้งกระสุนปืน
แมกกาซีนเก้ามมเนี่ยนะฮะแล้วก็แบล็งกันด้วย

หลักฐานหรือว่าสิ่งที่ตำรวจไปตรวจยึด
ได้จากบ้านพักของผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ยังมีอีกเยอะ

ใช่อันนี้ก็ต้องสืบกันต่อว่าสั่งซื้อมาจากเจ้าไหน
ใช่ค่ะทีนี้พอคุณบุ๊คเล่าเนี่ยเรื่องของแบล็งกัน
แล้วผู้ก่อเหตุเอาไปดัดแปลงจนมันสามารถยิงได้จริงเนี่ย
เรื่องนี้เราต้องมาคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านปืนเหมือนกันนะคุณ
เพราะว่าการผ่านเครื่องตรวจจับมันไม่ส่งเสียงร้อง
นี่ค่ะที่อยู่หน้าจอที่เราเห็นเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธปืน
อธิบายปืนที่เราเห็นในข่าวสามแบบให้ฟัง
คุณผู้ชมที่อาจจะไม่เชี่ยวชาญเรื่องปืนก็อยากจะรู้นะ
ใช่ค่ะนี่คือคุณวิทยาสุขสมโสดนะคะ
ซึ่งอธิบายเรื่องของปืนสามแบบเลย
สไลด์ปืนลำกล้องด้านในมันเป็นเหล็กอลอยบาง
กลไกของปืนเป็นพลาสติกด้ามก็เป็นพลาสติกหล่อขึ้นรูป
อันนี้คุณดอกจันทร์เอาไว้ก่อนว่า
ไม่สามารถนำมาดัดแปลงใส่กระสุนจริงได้

อันนี้นะพูดก็พูดจะใกล้เคียงกับปืนจริงมาก

มีดินปืนขับให้เกิดเสียงดังคล้ายปืนจริง
เหล็กลำกล้องแล้วก็ตัวสไลด์เนี่ยจะมีความหนา
ในลำกล้องมีแท่งเหล็กเชื่อมขวาง
ทำให้ใส่กระสุนจริงไม่ได้
กลไกภายในบางส่วนเนี่ยคุณผู้ชมเป็นเหล็กนะ

ทีนี้คนก็เลยจะเอามาดัดแปลง
นี่แหละไอ้คำว่าเอามาดัดแปลงเนี่ย
มันเลยทำให้พอดัดแปลงปั๊บ
ไปซื้อชิ้นส่วนจากออนไลน์มาประกอบ
แล้วดัดแปลงทำให้ใส่กระสุนแล้วก็ยิงได้จริง
คุณผู้ชมจริงแบงค์กันเนี่ยเป็นเอาเรียกง่ายคือสิ่งเทียม

คือจริงแล้วมันไม่สามารถบรรจุกระสุน
แล้วก็ยิงกระสุนออกไปจากกระบอกปืนได้นะ
เวลาใช้เนี่ยก็คือแค่นี้
เวลาเราอะไรนะสไลด์เสร็จแล้วมันก็มีเสียงเหมือนสไลด์แหละ
แต่เวลาลั่นไก่แล้วมันจะเป็นแค่แสงออกมา
แล้วก็มีเสียงออกมาเท่านั้นเอง
ไฟมันจะแลบออกมา กระบอกปืน ไฟแลบออกมานิดเดียว
มันเอาไปใช้ยังไงคุณเช่นถ่ายหนัง
ภาพยนตร์คุณเห็นไหมนั่นแหละเขาใช้แบบนี้
ใช่บางคนเก็บสะสมเฉย
แต่ภายหลังมีการเอาไปดัดแปลงจนใส่กระสุน

ใช่ค่ะแล้วก็เอาจริงคือ
เวลาดัดแปลงบอกที่ร้านที่ร้านเขาก็สามารถทำให้ได้

ที่เราบอกแบบนี้เราไม่ได้ต้องการที่จะแบบว่า
ให้คุณผู้ชมเห็นแล้วก็ไปหาซื้อหรือเข้าถึงได้นะ

ปืนจริงทั้งหมดมันจะเป็นเหล็กหมดเลยคุณผู้ชม
แล้วประเด็นที่เอ๊ะทำไมถึงเอาผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ของห้างได้
เรื่องนี้คุณวิทยามองว่า
ระดับความถี่ของการตรวจจับโลหะในการตั้งค่า

มันก็เลยทำให้ไม่ละเอียดถ้าเกิดเปรียบเทียบกัน
ระหว่างตรวจขึ้นก่อนขึ้นเครื่องบินกับตรวจในห้าง
ตอนก่อนขึ้นเครื่องบินมันจะละเอียดกว่า
ทีนี้เขาบอกว่าวัสดุที่นำมาดัดแปลงเป็นปืนของเด็ก
อาจจะเป็นเหล็กประเภทที่ไม่ได้ดูดกับแม่เหล็กก็ได้

ผมไม่แน่ใจว่าไอ้เครื่องตรวจจับโลหะ
เขาตั้งไว้เนี่ยมันตรวจไวได้ขนาดไหน
บางทีถ้าไวเกินไปเนี่ยแต่สนามบิน
เนี่ย หัวเข็มขัดมีดพกมีดอะไรนิดมันก็ร้อง
ถูกไหมครับบางทีเราต้องถอดออกมาเนี่ยนะครับ
ห้างสรรพสินค้าเนี่ยถ้าเกิดไวขนาดนั้น
เนี่ยรปภคงไม่ต้องทำอะไรหรอกครับทั้งวัน
นั้นตี๊ดกันแบบทุกคนเลยนะคะ
ประเด็นนึงคือเรื่องของการตีความแบล็งกัน
แบงค์กันเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืนไหมหรือยังไง

ตำรวจเคยมีหนังสือสอบถามกระทรวงมหาทัย
แบล็งกันจัดเป็นอาวุธปืนหรือว่าสิ่งเทียมอาวุธปืน
ตามพรบอาวุธปืนปีสองสี่เก้าศูนย์ไหม
คุณคณะกรรมการพิจารณาร่างกฎหมายกระทรวงมหาทัยตอบกลับมา

ไม่ควรตีความว่าปืนแบงค์กันเป็นอาวุธปืนหรือสิ่งเทียมอาวุธปืน
ตามนิยามที่กำหนดไว้ในพรบออาวุธปืน
เนี่ยพอมันเป็นแบบนี้แล้วปุ๊บแปลว่าอะไรอะ
คือถกเถียงกันมานานเหมือนกันสำหรับเรื่องนี้สำหรับแบงค์กันเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีการระบุว่าแบงค์กันเป็นเพียงสิ่งเทียมอาวุธ
ตามมาตราสี่วงเล็บสี่แห่งพระราชบัญญัติอาวุธปืน
ไม่ถือเป็นอาวุธปืนตามมาตราสี่วงเล็บหนึ่ง

การมีไว้ในครอบครองจึงไม่มีความผิด
และไม่จำเป็นต้องได้รับใบอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่

แต่คุณผู้ชมฮะมันก็มีสิ่งสะท้อนออกมานะฮะว่า
ที่ตำรวจไซเบอร์หรือสอทเนี่ย
ยุทธการในการตรวจจับอาวุธแบงค์กันแบบนี้คุณ
เขาตรวจจับได้เป็นพันกระบอก
แล้วเอาไปดัดแปลงจนใส่กระสุนปืนได้
ตรวจจับมาพร้อมกับพวกกระสุนปืนเป็นแสนนัด
อย่างนี้จะต้องมีการตีความกันอีกไหมเนี่ย
ก็นั่นน่ะสินี่หรือเปล่าที่พอเป็นแบบนี้

การซื้อหาก็ไม่ได้ต้องมาอ้าวคุณสั่งซื้อใช่ไหม
เอาบัตรประชาชนส่งมามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นไงคะ
นั่นสิฮะอันนี้วันนี้จริงแล้วคุณอนุทินเนี่ย
ก็เรียกทางกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ที่ดูแลเรื่องนี้แหละต้องตีความกันเรื่องนี้
เพราะว่ามันก็ขึ้นตรงกับทางด้านของมหาดไทยนะคะ

คุณอนุทินก็ออกมาบอกเลยว่า

จะไม่ได้มาให้คนทั่วไปเนี่ยมามีใบอนุญาตพกปืน
คุณจะเอาไปไหนมาไหนไม่ได้นะคะ
คุณอนุทินให้สัมภาษณ์นะคะกับผู้สื่อข่าว

เพราะวันนี้มีการเรียกประชุมพิจารณา
แนวทางจำกัดการออกใบอนุญาตพกปืนกับบุคคลทั่วไป
ก็ให้สัมภาษณ์แล้วก็บอกว่า
เชิญคุณ อันสิทธิ์นะคะสัมพันธรัฐ
เป็นอธิบดีกรมการปกครองมาคุยกัน
เพราะจะต้องมอบหมายเรื่องหนึ่งให้ไปตรวจสอบ
ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อกฎหมายกฎกระทรวง
พรบออาวุธปืนต่างแล้วมากางกันดูหน่อยซิ
ข้อกฎหมายต่างมันจะต้องควบคุมอะไรกันบ้าง
มีการมอบนโยบายไปแล้วแล้วบอกแล้วว่า
ตราบใดที่ผมยังเป็นมธหนึ่งเนี่ย

มีใบอนุญาตพกปืนไปไหนมาไหนได้
รวมไปถึงกระทั่งว่าให้ไปดูเลยนะ

อย่างบีบีกันพวกนี้ก็เหมือนกัน

เพราะมันสามารถทำอันตรายแก่ชีวิตได้
ต้องให้พิจารณาขยายขอบเขตไปอีก
แล้วอะไรที่มันติดขัดทางข้อกฎหมาย

คุณอนุทินย้ำด้วยว่าคนที่อยากจะพกปืน
ลักษณะเอาไว้ป้องกันตัวมันทำไม่ได้
จะอนุญาตเฉพาะเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเท่านั้น
แล้วก็ต้องควบคุมการเข้าใช้สนามยิงปืนด้วย
โดยเฉพาะเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ไม่ควรเข้าไปใช้เด็ดขาดค่ะ
หรือกรณีคนที่ยิงปืนเพื่อการกีฬา

ก็ต้องบังคับให้ฝากปืนไว้ที่สนามยิงปืน
เอาออกมาไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ คงจะไม่มีการ อนุญาต นะครับให้ บุคคลธรรมดาทั่วไปสามัญชนทั่วไปเนี่ยได้ มีมีใบอนุญาตพกปืนไปไหนมาไหนได้
บีบีกัน นะ ซึ่งเป็นปืนคล้ายๆของ ของของเล่นอย่างเงี้ย
ก็มันทำอันตรายกับชีวิตได้
แล้วก็มันจะไปดัดแปลงเป็นอาวุธที่ร้ายแรงได้

ไม่มีแล้วนะที่คนบอกโอ้ อยากจะพกปืน
เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองไปมีเรื่องมีราวกับใคร
ก็เลยต้องพกปืนอย่างนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้อีกต่อไป อืม ครับ นี่ไงคุณจะ มาบอกว่าพกไว้เพื่อป้องกันตัว เดี๋ยวเผื่อไปเจอคู่อริมีเรื่องมีราวกับใครแล้ วจะไปขอใบอนุญาตไม่ได้นะคะท่าน ม ทหนึ่งบอกแบบ นี้ ค่ะ ก็ ไม่ได้ ค่ะ ใช่ค่ะอืมนะฮะ ครับ อืม ไม่ ได้อีกต่อ ไป นะฮะรวมถึง การเข้าสนามยิงปืน ของเด็กที่ ไม่พ้น นิติภาวะด้วย นะฮะอาจจะมีข้อห้ามแล้วแหละ นะครับเล็งออกข้อกฎหมายนี้เหล่านี้ไว้ใช่ค่ะ